ไปดูเรื่องของการใช้รถใช้ถนนช่วงฝนตกกันบ้าง
เวลาฝนตกเราเป็นคนขับรถเราระมัดระวังถนนลื่น

เราก็ต้องระมัดระวังด้วยโดยเฉพาะคนเมานะคะ
คนเมาแล้วมาขี่รถจักรยานยนต์อยู่ด้านหน้า
เลื้อยไปเลื้อยมานึกว่างูกะจะขอเลขสักหน่อย
ไปดีอ้าวคนขี่รถจักรยานยนต์นะคะ

ไม่น่ารอด ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ไปแล้วไปแล้ว เบิ้งซ้ายเบิ้ง ไป
นะครับ รอดไม่รอด ไปยายไปใกล้ๆมัน เจ็บมันลมหมด ไปลมเขากันที่ซอยท่านตัว ไปเลยเลย เมา
น่าจะจอดนอนนะพี่ ข้ามเลนหรือเปล่าไม่ข้ามครับ กลับคืนมา คือจะจอดโอ้ไปแล้วไปแล้ว เอาเอาบ่รอดบางเนี่ยคือบ่รอดเลย

ยอดครับผมถนนทั้งถนนเป็นของพี่เขาคนเดียวเลย
ทั้งถนนเป็นของพี่เขาคนเดียวเลยแล้วก็ตามมาเป็นกิโลแล้ว
อยากจะดูว่าเขาจะไปถึงไหนจะเลี้ยวไปเลี้ยวมาเนี่ย
แล้วจะพุ่งไปเลนส์ตรงข้ามหรือเปล่าเขาก็ตามลุ้นตามเชียร์
คือจะบอกว่าจริงแล้วไฮไลท์สำหรับคลิปนี้เนี่ยนะ
มันอยู่ที่คนภาคนะคล้ายกับดูแข่งเรือยาว
เห็นไหมแข่งเรือยาวเนี่ยไฮไลท์อยู่ที่คนภาคเนี่ยคล้ายกันเลยค่ะ

อย่าไปใกล้ เพราะ กลัวว่าจะประสบ อุบัติเหตุอย่าไป ใกล้อย่าไป ใกล้
ใช่เขาก็บอกว่าให้ทิ้งระยะไว้สักนิดนึงเวลาล้มลงมาเนี่ยจะไปช่วยได้
อันนี้แปลให้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็บอกว่าตามมาเป็นกิโลแล้วบรอดแน่นอน

สรุปสุดท้ายเขาก็ตามไปแบบนี้แต่ว่าผู้ชายคนนี้ก็รอดนะคะ
นอกจากจะคลิปที่ออกมาเห็นว่าเขาขี่รถจักรยานยนต์สายไปสายมา
ตามหลังคนขับรถยนต์เนี่ยเขาก็ถ่ายคลิปแล้วก็ตามหลังมาเป็นกิโลแล้ว
เขาไม่กล้าแซงนะสุดท้ายแล้วเนี่ยมาถึงไฟแดง
ก็ไม่มีทีท่าว่าจะเบรกด้วยช่วงท้ายคลิปมาใกล้ไฟแดงนะ
เดี๋ยวจะเห็นไฟแดงอยู่ด้านหน้านี้นะคะเหมือนจะไม่หยุดเหมือนจะไม่หยุดเลย
แต่พอดีไฟเขียวพอดีรอดตรงต่อไปต่อได้
อ่าไปต่อได้ นะคะแล้วคนที่ถ่ายคลิปเขาตามไหมคะ?
เราก็ตามเหมือนเดิม ตามเหมือนเดิมเนี่ยค่ะเป็นไฟเขียว อ๋อ
เห็นสักครู่เนี่ยเห็นไฟเขียวแล้วนะคะเขาก็ไปต่อเลย
คือตอนแรกมันเป็นไฟแดงไงแล้วไม่มีทีท่าว่าจะเบรก
พอไฟเขียวปุ๊บก็กินเลนขวาไปทางด้านขวาแบบนั้นเลย
อันตรายนะคะไม่งดเหล้าเข้าพรรษาเหรอ?
ยังไงคะเริ่มวันนี้เริ่มวันนี้ ต้องงดแล้วนะ
เริ่มวันนี้สามเดือนเป็นต้นไปนะคะคุณพี่ค่ะ
เริ่มได้แล้วได้เลิกงามยามดีนะคะเดี๋ยวจะเป็นอันตรายต่อคนอื่นนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ไหนฟังจากสำเนียงแล้วแน่นอนค่ะร้อย
อำเภออาจสามารถนะคะถูกเผยแพร่ในผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง
ซึ่งเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอไว้ทั้งหมด
ในขณะที่ตัวเองขับรถตามรถจักรยานยนต์
ถ่ายไปก็ลุ้นไปว่าจะรอดหรือไม่รอดสุดท้ายเขาก็รอดนะคะ
แต่ว่าเขาก็บอกว่าเตือนว่าถ้าวันหลังเมาแล้วจอดดีกว่า
หรือนอนที่ที่คุณดื่มดีกว่าจะได้ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะ
แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยหยุดยาวคนใช้รถใช้ถนนกันเยอะด้วยเนี่ยนะคะ
ก็อย่าไปดื่มเลยงดเหล้าเข้าพรรษาเถอะค่ะ
ใจเพชร ใจเพชรบางคนก็เป็นใจหินนะ
อาจจะเริ่มที่ใจหินก่อน ค่ะสามเดือนก่อน